คุณผู้ชมดูเรื่องเกี่ยวกับสถาบันการศึกษาบ้างนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณสุพัตราศรีปัชฉิม บินไปที่สหราชอาณาจักร
พาไปดูโรงเรียน พาไปดูสถาบันการศึกษาชั้นนำโดยเฉ ใช่ฮะ

คราวนี้ค่ะลดลงมาดูระดับเด็กหน่อย
ไปดูโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนหญิงล้วนแบบดั้งเดิมของอังกฤษ
แล้วก็มีสถาบันสอนภาษาด้วยนะคะ

ช่วงเวลาว่างจากการเรียนเด็กเหล่านี้จะทำกิจกรรมร่วมกัน
ในพื้นที่ส่วนรวมของโรงเรียนมอตันฮอร์
โรงเรียนหญิงล้วนแบบดั้งเดิมของอังกฤษ
บางคนเลือกเล่นกีฬาที่ชื่นชอบ
ไม่ว่าจะเป็นลาคอสที่เล่นเพื่อเสริมทักษะและความสามัคคี

แต่ก็มีเด็กหลายคนหลงไหลในงานศิลปะ
ในเวลาว่างพวกเขาจะมาสร้างสรรค์ผลงาน
นี่คือการเรียนการสอนที่เน้นให้เด็กผู้หญิงในโรงเรียนประจำ
ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่
ครูจะภูมิใจทุกครั้งที่นักเรียนสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำได้

คือครูได้สร้างให้นักเรียนหาศักยภาพในตัวเองเจอ
เติบโตและอยู่ในสังคมได้อย่างมี
คุณภาพ
มอตันฮอลล์รับนักเรียนนานาชาติไม่เกินร้อยละสิบห้า
เพื่อยังคงความเป็นโรงเรียนหญิงล้วนแบบอังกฤษ
โดยระดับมัธยมจะรับเฉพาะนักเรียนหญิงแบบเรียนประจำ
เธอเป็นนักเรียนไทยเพียงคนเดียว
เรียนที่นี่เน้นความเข้าใจไม่ใช่ท่องจำ
ซึ่งเธอมีความฝันอยากเรียนต่อแพทย์ที่สหราชอาณาจักร

ขอให้มีความกล้าที่จะสื่อสาร
ภาษาก็ไม่ต้องดีมากก็ได้นะคะ

เพราะว่าอย่างหนูก็เป็นคนไทยคนเดียวเลย
ก็เลยต้องมันก็ต้องพูดอังกฤษอะค่ะ
นักเรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนมอตันฮอลล์ร้อยละสิบ
สอบเข้ามหาวิทยาลัยออกฟอร์ด
ส่วนร้อยละเก้าสิบสอบติดมหาวิทยาลัยชั้นนำในสหราชอาณาจักร
และกลับไปเรียนในประเทศของตัวเอง
มอตันฮอเป็นโรงเรียนประจำหญิงล้วนที่มีชื่อเสียงด้านวิชาการ
และอยู่ในท็อป สิบ โรงเรียนหญิงล้วนที่ดีที่สุดในสหราชอาณาจักร
จากเมืองออสเวตรีเราเดินทางกลับมหานครลอนดอน
โรงเรียนติวภาษาเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนต่างชาติ
ที่ต้องการเข้ามาศึกษาอย่างสหราชอาณาจักร
ก่อนที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา
โดยแต่ละปีมีนักเรียนต่างชาติประมาณ สองร้อยห้าสิบ คนจาก ห้าสิบสอง ประเทศ
ส่วนเด็กไทยเข้ามาเรียนปีละ ห้าถึงหก คน
นักเรียนไทยส่วนใหญ่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเรียน
และมีความสนใจในกิจกรรมที่หลากหลาย
เช่นกีฬา หรือกิจกรรมทัศนศึกษาตามสถานที่ต่างๆ
เพื่อให้เด็กเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น
และสื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้น
ที่รัฐบาลไทยนิยมส่งนักเรียนทุนมาเตรียมความพร้อม
เปิดกว้างรับนักเรียนที่มีความสามารถในทุกระดับ
และทุกประเทศจากทั่วโลก
สุภัตราศรีประชิม ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรค่ะ
สุดยอดเลยนะเราได้ไปดูพื้นที่ที่เรียกว่า